ไปดูหนึ่งอาชีพที่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กเขาก็ทำได้
มีความสามารถสักอย่างแล้วมีใจที่เป็นจิตอาสา
แบบนี้คุณผู้ชมครับไปเป็นจิตอาสาไปเป็นกู้ภัย
เด็กก็ทำได้ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ จริงเหรอ

เด็กน้อยสองคนเนี่ยครับอยู่ยืนโบกไอ้ไม้พลองที่มีสีเนี่ย
แท่งไฟเนี่ยค่ะแท่งไฟจราจร เด็กหญิงชื่อว่าคุณ น้องสุชาดา อิรันหรือว่าน้องพลอย
เด็กหญิงเหรอคะ อายุเพียงแค่สิบปี
อีกคนเด็กชายนพัฒดลอิรันหรือว่าน้องมาตังอายุสี่
ปีแล้วตัวเล็กนี่สี่ปีคุณคนพี่นี่สิบปี
ครับผมยืนทำหน้าที่เนี่ยนะครับส่องไฟเนี่ยนะฮะ

ใครที่ขับรถสัญจรไปมานี่ก็เห็นถึงความน่ารัก
แล้วก็ความมุ่งมั่นของเด็กน้อยทั้งสองคนนี้

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปให้ถึงให้เจอเลยครับ
ไปเจอกับคุณพี่สมพรอิรันนะครับ
คุณพ่อของน้องสองคนนี้ก็เป็น จิตอาสานี่แหละ

เขาบอกว่าน้องเนี่ยเขาใช้เวลาว่างนะครับ
จากการเรียนเนี่ยแหละครับก็มาตามคุณพ่อ

ก็นำลูกเนี่ยติดสอยห้อยตามมาช่วยเหลือสังคมแบบนี้

อายุเพียงแค่สิบขวบก็คือน้องพลอยนะครับ

แล้วที่สำคัญนอกเหนือจากงานอื่นแล้ว
อีกหนึ่งงานที่เธอทำก็คือแต่งหน้าให้กับผู้เสียชีวิต

แต่งหน้าศพเหรอคะใช่โอ้โหพอบอกแบบนี้แล้วแล้วเห็นภาพแบบนี้แล้ว
ผมนึกนึกในใจว่าน้องครับน้องพลอยไม่กลัวเหรอถามจริง
เออจริงนะตอนสิบขวบดิฉันยังโดดหนังยางอยู่เลยอะ

เป็นคนนอนหลับหนูเลยไม่กลัวค่ะ แล้วก็พี่ขวัญประกาศที่โรงเรียนทุกวันให้นักเรียนทำความดีค่ะ โอ้โห สุดยอด

คิดซะว่าศพเนี่ยเป็นคนที่นอนหลับอยู่ก็เลยไม่กลัวเออดีดี
แล้วน้องสองคนนี้เขาก็ยืนยันว่าจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาทำแล้วมีความสุข

การที่จะทำให้ตัวเรามีความสุขก็คือการได้ช่วยเหลือคนอื่น
เนี่ยคุณพ่อเขาสอนมาเขาเห็นตัวอย่างที่ดีของคุณพ่อไง
คุณพ่อได้ไปช่วยเหลือคนอื่นเป็นกู้ภัยใช่ไหม
ลูกโตมาก็เห็นว่าการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะฉะนั้นแล้วน้องเขาไม่กลัวกับอะไรแบบนี้เลย
เขาคุกคลีเขาสัมผัสอยู่แบบนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นความสุขนะ
ที่เขาได้เป็นผู้ให้และเป็นผู้ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย
น่ารักจริงบรรยากาศความน่ารักข่าวดีแบบนี้เราก็มานำเสนอให้ดูแล้ว
เด็กเยาวชนคนอื่นที่ได้ดูจะได้ลองทำเป็นแบบอย่าง
ใช่แล้วอาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะน้องหนู แต่ขอให้เป็นเด็กดีก็พอ